ตามความคืบหน้าของคดีดังอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
หญิงสาววัยสิบแปดปีที่ ไปไลฟ์สดตัวเองที่สะพานพระรามแปด

ว่าจ้างจักรยานยนต์รับจ้างนะครับผ่านทางแก๊ปไบค์ไปแล้วก็ให้เขาช่วยถือโทรศัพท์ให้หน่อยช่วงที่เธอไลฟ์สดนะฮะ

ค่ะชูสองนิ้วก่อนเปิดเพลงด้วย

ก็มีการเปิดเพลงดื่มเบียร์อะไรอยู่สักพักพอสมควรนะครับ

พอกระโดดลงไปปุ๊บก็หายลงไปจมแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เจอตัวนะยังไม่เจอร่าง

บอกว่าก็ยังบอกไม่ได้ว่าเสียชีวิตแล้วหรือยังอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ายังมีชีวิตอยู่จะไปติดอยู่ที่ไหนหรือไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอันนี้ก็ยังไม่รู้
ใช่ค่ะ ส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ รับจ้าง Grab Bike เนี่ยก็เกิดคำถามว่าตอนคุณ ถ่ายเนี่ย เห็นว่าเขาจะกระโดดเนี่ยทำไมคุณไม่ไปห้ามทำไมคุณไม่เข้าไปช่วย มันผิดกฎหมายนะรู้ไหมเนี่ยค่ะ ครับเออ ครับอืม
พูดถึงเรื่องความรักความผิดหวังไปถ่ายไลฟ์สดเขาปล่อยให้เขาขึ้นไปนั่งบนสะพานอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาแล้วด้วยนะ
เดี๋ยวฟังเขานะครับเพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปถามเขาแล้วว่าพอถูกแจ้งข้อหาแล้ว

แต่ว่าดูเรื่องหลักก่อนนะฮะเรื่องของคดีที่เกิดขึ้น
กรณีของนางสาวนิตยาสวัสดีวัน

ว่าจ้างให้คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไปไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊ก

จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมว่า

ตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยค้นหาอยู่ตลอดนะครับ
แต่ก็ยังไม่เจอตัวนะครับ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ห้าม

จึงถือว่าเข้าข่ายมีความผิด
ตามมาตราสามเจ็ดสี่ของกฎหมายนะครับ
ผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยันตรายแห่งชีวิต

โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น

เห็นน้องเขาดื่มสุรา
มีท่าทางอาการมืนเมา

มีท่าทางอาการเมาสุรา
เสร็จแล้วเมื่อน้องเขาก้าวขึ้นไปบนราวสะพาน

แต่กลับไปถ่ายรูปให้เขาด้วย
เป็นการเท่ากับยุโยงส่งเสริม
ให้เขานั้นกระทำการฆาตกรรมตัวเอง
อัตนิบาตกรรมหรือเปล่า

เมื่อเห็นเขาอยู่อันตรายแล้ว
กับไม่ให้ความช่วยเหลือกับถ่ายรูปถ่ายคลิปให้เขา

ผู้ที่ถ่ายภาพไลฟ์สดในเรื่องนี้
นี่ไงคะตำรวจยืนยันว่าถือว่ามีความผิดนะคะ
เดี๋ยวอีกครู่เดียวเรามีเสียงของคนที่ขี่รถจักรยานยนต
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเฟซบุ๊กไลฟ์ให้น้อง

แต่ทีนี้มาดูเรื่องของการค้นหาน้องวัยสิบแปดคนนี้
คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาถ่ายคลิปเฟซบุ๊กไลฟ์
เขาก็บอกว่าคือภาพสุดท้ายมันติดตาเขา
พอน้องตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาก็พยายามที่จะตะกาย
แล้วก็นอนหงายขึ้นมาเหมือนพยายามที่จะลอยตัวค่ะ

ตอนนี้ก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยประสานเรือโดยสารให้ช่วยตรวจสอบนะคะ
แล้วถ้าใครเจอให้แจ้งตำรวจด้วย
ขณะที่นางสาวนิตยากระโดดสะพานนั้นนะคะ
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำไปแล้ว
เจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้จริง
คือไม่คาดคิดว่าจะกระโดดลงไปจริงก็เลยไม่ได้ห้าม
จากการสอบสวนยังไม่พบว่ามีความผิดเบื้องต้นเลย
ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
วิจารณญาณของคนที่ที่เห็นสภาพนะ
มันก็อยู่ที่วินยูชนของแต่ละคนนะครับ
ว่ามันพบอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง
นะครับก็ก็ควรที่จะเข้าไป

นะครับ เป็นไปได้ไหมคะว่าแบบเขาตกใจแล้วเขาก็
ทำอะไรไม่ถูกอันนี้ในมุมของตำรวจทางภาษากายเราบอกอะไรเขาได้บ้าง

ก็อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

ถ้ามีผิดกฎหมายอะไรเราก็แจ้งอยู่แล้ว
ตกลงยังไม่ได้แจ้ง ยังไม่ได้แจ้งค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเข้าข่ายว่ามีความผิดไหมเนี่ย

ทีนี้นายพัทรดันัยนุ่มศรีนาฏ

เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จำภาพติดตาเลยนะ
ตอนที่น้องกระโดดลงไปจากสะพานเนี่ยค่ะ
แต่สภาพจิตใจเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามว่ารู้หรือเปล่า
ว่าตัวเองเข้าข่ายมีความผิดตามมาตราสามเจ็ดสี่นะ

แล้วโทษจำคุกก็มีโทษปรับก็มีเนี่ยค่ะ

ถ้าตำรวจจะแจ้งข้อหาก็พร้อมไปให้ปากคำ
เพราะตัวเองทำเต็มที่แล้ว
ยืนยันว่าคือไม่รู้จริงไม่คาดคิดว่าน้องจะกระโดดลงไป
นายพัทรดันัยให้ข้อมูลว่าคือน้องเขาก็ชวนนะ

คือมือนึงเนี่ยถือกล้องโทรศัพท์ของตัวน้อง
ส่วนอีกมือนึงถือโทรศัพท์มือถือของตัวเอง

น้องบอกว่าถ่ายให้อาร์ตนะ

จังหวะนั้นน้องเขาก็ชูสองนิ้วปกติ

แล้วน้องเขาก็กระโดดไปเลยต่อหน้าต่อตาค่ะ

ผมก็พูดไปตามความจริงแล้ว

ผมได้ห้ามน้องเขาแล้วเตือนน้องเขาแล้ว
เตือนก็

แบบว่าคนดูกี่คนแล้วอะไร

ตอนที่เขาเปลี่ยนท่านี้ผมก็ไปประคองเขาอยู่
ก็คือคิดว่าเขาจะถ่ายรูปจริงนะครับ

ผมก็ทำส่วนของผมมามันเต็มที่แล้ว

พอเห็นน้องตกลงไปเนี่ยก็เหมือนตะกุยน้ำ

เขายืนยันว่าเขาโทรไปหนึ่งเก้า

แล้วก็ตอนแรกที่ไปรับน้องจากที่บ้านเนี่ย

ตำรวจไปหาหลักฐานหลังจากที่เกิดเหตุ
ก็เจอพวกกระเป๋าสตางค์
บัตรประชาชนอะไรพวกนี้นะตามที่อยู่ระบุว่าเป็นชาวจังหวัดระนอง นะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปที่บ้านของ ค่ะ
ที่กระโดดสะพานพระรามแปดลงไปนะครับอยู่ที่ตำบลบางบอนอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ บ้านเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งเล็ก
แล้วก็ไปเจอกับคุณยายของน้อง
คุณยายกาญจนาสุขุมวาส

ทางกันแล้วแม่ก็เสียชีวิตไปแล้ว ตอนที่ ดูแลเนี่ยก็ส่งเสียเรียนทุกอย่างนะฮะ
แต่เมื่อสองสามปีที่แล้วน้องก็ขอเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ก็ไม่อยากให้มาหรอกนะครับ
แล้วก็หายเงียบไปพักใหญ่จนกระทั่งโทรมาหาในคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละ
โทรมาลักษณะฟูมฟายนะครับพูดถึงเรื่องปัญหาชีวิตต่างนานา
ก็ยังบอกเลยว่าก็กลับมาบ้านเราละนองก็ได้นะ
รู้ข่าวอีกทีนึงก็คือนี่แหละว่าหลานเนี่ยกระโดดสะพานพระรามแปดลงไป
นะครับ ฟังที่คุณยายเล่าให้ฟังนะครับ

เดี๋ยวจะหามาตรการในการป้องกัน

แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักช่วงประมาณตีสองได้